หรือไม่ต้องปิดแล้วเพราะเราเซ็นเซอร์ภาพไว้แล้ว

นี่ครับโจซ่าท้าพิเรน

แต่สิ่งที่เขาท้าทายกันระหว่างเพื่อนสามคนเนี่ย
นั่นก็คือแกกล้าไหม

อืมฉันกล้าสิถ้าเกิดฉันทำแล้วแกจะทำไหมล่ะ
นั่นสิฮะจึงเป็นเหตุการณ์ให้เกิดการแก้ผ้าไปซื้อของในร้านเซเว่น
ร้านในพื้นที่นนทบุรีเป็นภาพออกมาเผยแพร่อยู่ในโลกโซเชียลด้วยนะฮะ
เขาบอกว่าคิดได้ไงใครชนะเป็นฮีโร่
ท้าทายกันนะฮะบอกว่าใครกล้าแก้ผ้าเข้าไปซื้อของ
แกจะเป็นฮีโร่ทันที และพอคนแรกกล้า
คนที่สองก็ต้องทำตาม คนที่สามก็ต้องทำตามนี่แหละฮะ
กลุ่มผู้ก่อเหตุคึกขนองทั้งสามคน
ซึ่งเป็นชายหนุ่มวัย ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ปี สาม คนนี้ท้ายที่สุด
ถูกตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรี
นำตัวเข้ามาสอบปากคำนะครับหลังตรวจสอบจากกล้องวงจรปิด
พบว่าเป็นชายที่แก้ผ้าแล้วก็สวมเพียงหมวกกันน็อกสีเขียว
เดินเข้าไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อสามแห่ง
ในอำเภอปากเกร็ดและอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งเบื้องต้นจากการสอบสวนทั้งสามคนสารภาพครับว่าก่อเหตุจริง
โดยเริ่มที่ร้านแรกบริเวณปากซอยท่าอิด
ส่วนร้านที่สองอยู่ในปั๊มน้ำมันถนนราชพฤกษ์
และร้านสุดท้ายอยู่บริเวณปากซอยสามเสนวิลล่าถนนราชพฤกษ์นะครับ

ก็สวมหมวกกันน็อกเดินเข้าไปซื้อของ
ใช่คุณแล้วมันจะมีภาพอยู่ข้างหน้าร้านสะดวกซื้อด้วยนะ

รออยู่เหมือนกันส่วนคนนี้กระโดดเหยิงหลายคนถาม

เออเขาคงอายคงในใจคงบอก
รีบเอาเงินทอนเร็วรีบขายมาให้หน่อยเร็ว

ฟังเสียงเขาดีกว่าว่าดีกว่าว่าเขาทำแบบนี้ทำไม
และตอนนั้นเขารู้สึกอย่างไรบ้างนะครับ
เหตุเกิดจากเราคุยกันเรื่อง งานศิลปะของต่างประเทศครับ
เกี่ยวกับพวก การเปลือยกาย เรียกร้องอะไรประมาณนี้ครับ
แต่ว่า ก็เป็นประเด็นตรงนั้นเราคุยกันแล้วก็เกิดการ ท้ากัน
แล้วก็ พอท้ากันได้ก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็เลยออกไปเลยครับ
แต่ก่อนที่ขณะคุยกันเนี่ยได้ดื่มสุรา อ่า
ไม่เลยครับเพิ่งทำงานกันเสร็จกลับมา
แล้วก็นั่งคุยกันเรื่องศิลปะ
ก็มันเป็นความรู้สึกที่ต้องทำครับ
เพราะว่า หมายถึงว่าไม่ได้ต้องทำ อย่างนั้นนะครับ

แล้วมันมีคนแรกทำแล้วคนที่สองทำแล้ว
แล้วมันก็เลย ต้องทำแล้วก็ เขินครับ

แต่ก็เหมือนมันใช่ครับ
แล้วขณะถึงถึงตอนนี้แล้วมีความรู้สึกยังไง
ก็รู้สึก เสียใจครับ
ที่ต้องทำให้พี่ๆตำรวจทุกคนเดือดร้อน

ถึงวัยรุ่นคนอื่นนะครับ
ก็ไม่อยากให้ทำตามนะครับ
เพราะว่ามันเดือดร้อนเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกคน

เพราะเขาเป็นเพื่อนกันสามคนเขาก็นั่งอยู่ที่บ้าน

แล้วอยู่ก็เออท้ากันว่าใครกล้าทำไหม
ท้ากันแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมคุณ
เขาบอกว่าเขาเห็นชาวต่างชาติประท้วง
และมีภาพเปลือยกายประท้วงเป็นประจำ

ใครกล้าทำจะได้เป็นฮีโร่ในกลุ่ม
จากนั้นก็ขับรถเก๋งตระเวนไปที่ร้านเซเว่น
แล้วทั้งสามคนก็เปลือยกายใส่หมวกกันน็อกลงไปซื้อของ

ก็อายสิเขาถึงกุมมือกุมอยู่ข้างหน้าเนี่ย

อายฮะแต่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต

โดยตั้งข้อหากระทำการอันควรขายหน้าต่อหน้าธารกำนัน
โดยเปลือยหรือเปิดเผยร่างกายแล้วก็ปรับเป็นเงิน ห้าพัน บาท

ไม่ควรเรียนแบบการกระทำแบบนี้
เพราะเป็นการคิดนอกกรอบที่ไม่ถูกต้อง
ท้าทายกันจะได้เป็นฮีโร่
แต่มันผิดศีลธรรมและผิดกฎหมาย
ก็ต้องโดนลงโทษแบบนี้แหละครับ

คือไม่ต้องไปร้านสะดวกซื้อเอาที่โรงพักนี่แหละ
แล้วก็ให้ทำให้ดูนะคะว่าก่อเหตุยังไงทำยังไง